ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องลี้ลับเหมือนกัน
สับปะเรอท่านหนึ่งเขากำลังนอนเฝ้าศพอยู่ดี
แต่ได้ยินเสียงแปลกประหลาดคล้ายกับมีคนกำลัง ปรบมือครับ

เงียบไปแล้ว
คนเดียวด้วย ไปดูกัน ว่าอะไร
ไอ้เอ้ยพัดลมตีผ้า

แต่ถามว่าเป็นคุณลองนึกภาพดู
ถ้าวันนั้นเป็นวันที่คุณต้องมานอนเฝ้าศพแบบนี้

คุณจะรู้สึกยังไงกับการได้ยินเสียง
ดิฉันไม่ค่ะ ไม่อ๋อไม่รู้สึกอะไร

แล้วดูดิพัดลมมันเป่าแล้วมันก็หมุนหมุนหมุนตี

จะยังคงสงสัยกันไปตลอดว่าตกลงเสียงปรบมือนั้นคืออะไร

ที่ต่อสู้ไปอย่าได้ไหนนี้